คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่วัดเขาวังนะคะ จังหวัดราชบุรีค่ะ เรามางานบวชของพระตั้มนะคะ
งานบวชงานไหนงานนั้นนะคะต้องลำหน้านาคแบบสนั่นมาก
ปรากฏวัดหลวง อดเกะกะเลยค่ะ อดลำหน้านักเลยค่ะ
แต่ไม่ใช่มีแจ๊กกะลินคนเดียวนะคะที่ผิดหวังมีหลายคนค่ะ

วันนี้ เราได้ทำการบ้านมาแล้วได้ถามตั้มว่า
ตั้ม พี่จะมาถ่ายที่เลยลำหน้านาคพี่อยากเต้นมาก

ห้าม เพราะว่าเป็นวัดหลวงค่ะท่านเจ้าอาวาสห้ามใช้เสียง
ลำซ้อมๆก็ได้ค่ะลำซ้อม

แต่ว่าจังหวะที่อยู่ในใจไม่ใช่เลย สิไปเที่ยวไสน้องสิเป็นคนบังแดด สิบ่ให้ไอเลียแดด สิบ่ให้แดดเลียอาย มีคอมเมนต์ถึงแม่นุ้ยบ้างไหมคะ อ่า ดู TikTok ตลอดเลยครับ เปิดเปิด ไอ จี เปิด TikTok นี่คือมีแต่พี่หนุ่ย
ดัง วันนี้แต่งตัวเป็นผู้ใหญ่บ้าน

ก็จะชอบชวนกันไปลำอยู่หน้าวง
อะไรอย่างเงี้ยเราถ้าเราไปแล้วก็ไปเต้นกับเขาอะไรอย่างเงี้ย

ก็ผมตั้งใจมากระโดดโลดเต้น

ไม่มีการแห่แบบเต้นเสียงคงเสียงเพลง
ตังค์อะไรไม่มีนะก็เลยอ้าวเพิ่งรู้ว่าโทร
นั่นคือการโปรยเหรียญนะคะ

ได้เท่าไหร่คะได้เท่าไหร่ สามหมื่น
โอ้โอ้โอ้